เที่ยงห้านาทีที่สมุทรปราการมีอุบัติเหตุเป็นมอเตอร์ไซค์
คุณผู้ชมเหมือนจะเสียหลักไม่แน่ใจว่าลื่นจากน้ำที่มันทำให้ถนนมันลื่นหรือเปล่า
หรือว่าเป็นที่พื้นถนนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูตรงพื้นนะว่า
เขาก่อสร้างกันยังไงแต่เป็นเหตุให้มีทั้งคนเจ็บและคนตายฮะ ค่ะ
เป็นวินาทีที่มอเตอร์ไซคันนี้ครับเสียหลักไปชนราวเหล็กกั้นทางคุณผู้ชม
แล้วก็ล้มฟาดลงบนถนน เสียชีวิตทันทีเลยนะหนึ่งคนอีกคนเจ็บสาหัสด้วยครับ
ตรงนี้เป็นซอยนครเขื่อนขันสองมุ่งหน้าออกซอยสุขสวัสดิ์สามสิบ
มันเป็นทางลัดผ่านชุมชนสุเหร่าบ้านปากลัดหมู่สิบแปดที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการครับ
จังหวะชนแรงด้วยนะ หลังเกิดเหตุครับผู้เสียชีวิตชื่อว่านายรับพิพัฒน์เผ่าโนรี ใช่ค่ะ
อายุแค่สิบห้าปีเองนะ นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเลยครับมีแผลขนาดใหญ่ที่หน้าเลย อื
แล้วเขาเนี่ยนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มากับนายสุกลการเผ่าโนรีอายุสิบห้าคนนี้เป็นคนขี่
ก็บาดเจ็บสาหัสไปคนขี่ในบาดเจ็บคนซ้อนเนี่ยเสียชีวิต
คนขี่ก็คือสุกลการมีแผลเปิดขนาดขนาดใหญ่ที่ขาข้างซ้ายครับและมีอาการแน่นหน้าอกด้วย
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูก็นำคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลบางปะกอกสาม
ส่วนผู้เสียชีวิตถูกส่งร่างไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับ
ไปถามชาวบ้านหน่อยแถวนี้มันเกิดอะไรเนี่ย ทำไมถนนมันเป็นแบบนี้
ชาวบ้านฟ้องเลยคุณผู้ชมฮะบอกโอ้ยนักข่าว รถล้มประจำเลย ค่ะ เออ
ก่อนหน้านี้ก็มีมีล้มมานักต่อนักแล้วแต่ ส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บบ้าง อ๋อแล้วที่
แต่ว่าครั้งนี้แปลว่าเป็นครั้งแรกเลยเหรอที่มีคนตาย?
เป็นครั้งแรกที่มีคนตายครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะค่ะ
ชาวบ้านบอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงแก้ไขหน่อย
อาจจะให้แก้ไขอะไร ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้ถนนตรงนี้คุณผู้ชมลองดูนะ
มันจะเป็นเหล็กกับคอนกรีต สลับกันฮะ อ๋อเนี่ยเหมือนเป็นตะแกรง
เหมือนเป็นตะแกรงเป็นซี่อะนะ แล้วดูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่เขาติดไว้ก็จับภาพได้นะ
ใช่ก็จับภาพตอนที่เกิดอุบัติเหตุนี่แหละ ใช่คือถนนอะมันกลายเป็นเหมือนกับว่าเอาง่ายๆเหมือนกับสองเลนอะ
มันต่างระดับกันนิดนึง มันไม่เสมอกันน่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้เวลามีฝนตกนะครับไอ้ทางที่เป็นเหล็กเนี่ยมันลื่น
ทางที่เป็นคอนกรีตก็จะมีรถจอดอีกเออทีนี้มันก็จะมี มอเตอร์ไซค์บ้างหรือว่ารถเก๋งบ้างขับมาอาจจะไม่ชินเส้นทาง
มั้งไม่รู้ว่าไอ้ตรงคอนกรีตมันจะมีรถจอดอยู่บางทีต้องเบี่ยงหลบลื่นไงฮะ
พอเบี่ยงหลบปุ๊บลื่นเลยไปลงตรงทางเหล็กนี่แหละฮะ แล้วก็อย่างเป็นเหตุการณ์นี้ก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียหลักไปชนราวเหล็กข้างทางจนมีผู้เสียชีวิตเลย
ค่ะ นักข่าวเราลงพื้นที่ไปดูสภาพตรงถนนตรงนี้ เป็นครึ่งปูนครึ่งเหล็กความยาวเจ็ดร้อยสี่สิบเมตรครับอ๋อ
นี่คุณผู้ชมนี่คือนักข่าวเพิ่งลงไปเมื่อเช้าเลยนะ แล้วได้เห็นเนี่ยเนี่ยไปเดินสำรวจ ดูเลย ใช่ฮะอุ้ย
บางอันมัน พเยิดขึ้นมาด้วยนะ ใช่ใช่มันเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้สมบูรณ์เห็นไหม
ตรงเท้าของนักข่าวของเราที่ยืนอยู่ตรงนั้นอะเนี่ยชาวบ้านก็ไปยืนแล้วก็ไปเหมือนกับขยมขยม

มีการปรับเปลี่ยนโดยเจาะกลางถนนความกว้างประมาณสองเมตร
แล้วเอาแผ่นเหล็กมาวางวางเป็นซี่ช่องๆนี่แหละฮะ

แปลว่าก่อนหน้านี้สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นคอนกรีตทั้งหมด
มันยังไม่มีเหล็กแบบนี้และไอ้เหล็กนี้มันเพิ่งมาเมื่อห้าปี
ปีก่อน เออเขามีการปรับเปลี่ยนผิวถนนนะฮะ อ๋อ
พอเอาเหล็กมาวางไว้แบบนี้ก็เลยเกิดเป็นช่องว่างมา
แล้วก็อาจจะทำให้ถ้ารถขับมาเร็วๆ ลื่นบ้าง เออ
หรือบางทีเสียหลักไปกระดกไอ้ตรงไม้ตรงนี้บ้าง
ไม่แล้วถามว่าแบบอ้าวทำไมถึงไม่ทำให้เป็นคอนกรีตเหมือนกันทั้งหมดอะ

คือเขาบอกว่าจริงข้างล่างมันก็เหมือนเป็นเหมือนท่อ

ก็เลยต้องมาใช้เป็นแบบเป็นเหล็กแบบนี้ค่ะ
แต่ทีนี้ทางสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลัดหลวงครับ
คุณปิ่นทิพย์ชัยศักดิ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้

ทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
มีการขอใช้งบประมาณในการแก้ไขถนนเส้นนี้แล้ว

อยู่ระหว่างขั้นตอนการจัดสรรหาอุปกรณ์และหาผู้รับเหมา

กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ

อืม เพราะฉะนั้นฝากเร่งดำเนินการแก้ไขด้วยนะคะ ครับ

จะได้ไม่เกิดความสูญเสียขึ้นอีกค่ะ